ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรัก คนโสดที่แอบปองอยู่กำลังมีจิตใจให้
จะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด
จึงเป็นจังหวะที่ดีที่จะเริ่มทำคะแนนนิยมให้มากขึ้น
คนมีคู่คู่จะอยู่ในโอวาสหรือโอนอ่อนผ่อนตาม
มีท่าทีเชื่อฟังมากขึ้น
สุขภาพภาพรวมปัญหาสุขภาพกล่าวได้ว่าแทบไม่มี
มีเล็กน้อยก็เพียงเดินเตะประตูสะดุดรากไม้
ทำให้ขาเจ็บหรือมีปัญหาปวดหัวเล็กน้อย

การเงินรายจ่ายจะมาแรงกว่ารายรับ
หากมีการทำเอกสารทางการเงิน
ขอให้ระวังความผิดพลาดเสียหายเอกสารไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
การงานที่ทำสำเร็จไปแล้วหรือกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจ
หรือสร้างงานใหม่ก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามา
มีจังหวะที่ดีสำหรับการเจรจาประสานประโยชน์

การเปลี่ยนตัวหัวหน้าสายงาน หัวหน้าหรือผู้นำองค์ก